วันนี้เป็นอีกหนึ่งวันนะคะที่ประสบกรณิกรไทยเป็นจำนวนมากค่ะ
เดินทางไปกราบถวายสักการะเบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
ที่ซุ้มกำแพงพระบรมมหาราชวังนะคะ ติดตามจากรายงานค่ะ
รู้สึกว่า อยากมาใกล้ท่านอีกสักครั้งหนึ่งนะคะ ในฐานะที่
สอนลูกให้เป็นคนดี รู้รักสามัคคี

ขอระลึกถึงพระบารมีของพระองค์
ตั้งแต่ทุกคนในครอบครัว

ขอดวงวิญญาณของพระองค์จงเสด็จสู่สวรรคาลัย
ความรู้สึกทราบซึ้งใจของประสบนิกรชาวไทย
จากทั่วทุกสารทิศถูกถ่ายทอดออกมาเป็นถ้อยคำสามัญชน
ด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณของพระบาทสมเด็จพระปรมินทร
มหาภูมิพลอดุลยเดชบรมนาศปภิษ
ทรงมีต่อประชาชนของพระองค์ตลอดการทรงงานกว่า เจ็ดสิบ ปี
นอกจากถ้อยคำสามัญชนที่เปี่ยมล้นไปด้วยความจงรักภักดีแล้ว
อีกหนึ่งพลังอันยิ่งใหญ่ของประสบนิกรชาวไทยในวันนี้
คือการตั้งใจร่วมกันเดินทางเข้ากราบถวายสการะ
และถวายพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลืองทอง
เบื้องหน้าพระบรมชายลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เนื่องในโอกาสสุดท้ายที่จะได้ทำหน้าที่
ในฐานะประชาชนคนไทยของพระองค์คือคนไทยทุกคนน่ะนะคะ รู้สึก
พระมหากรุณาธิคุณของท่านแล้วก็ พี่เชื่อว่าทุกคนอยากมากราบท่านเป็นครั้งสุดท้าย ทำความดีเพื่อพระองค์ท่าน
ค่ะ อยากให้พระองค์ท่านไปสู่ สวรรคาลัยนะคะ ถึงพระพินิพพานไม่ต้องห่วงประชาชนคนไทยที่คนพร้อมจะทำความดี ขอ พระองค์ท่านสู่สวรรคาลัย และขอให้พระองค์ท่าน เกิดกี่ภพกี่ชาติ ขอเป็นข้ารองบาททุกชาติไปค่ะ
พร้อมใจกันทำหน้าที่ของประชาชนคนไทยกว่า สองหมื่น คน
ด้วยการแสดงออกถึงความจงรักภักดีครั้งนี้
นับเป็นอีกหนึ่งครั้งประวัติศาสตร์
ทำให้รอบซุ้มพระบรมชายาลักษณ์ในหลวงรัชกาลที่เก้า
เต็มไปด้วยความงดงามของพวงมาลัยดอกดาวเรืองสีเหลืองทอง
อันเป็นสีประจำวันพระราชสมภพในหลวงรัชกาลที่เก้า
และจะเป็นสีแห่งแรงบันดาลใจที่จะทำให้ทุกคน
ระลึกถึงพระองค์และรู้สึกเสมือนพระองค์อยู่เคียงข้างเสมอ
อันเป็นภาพความประทับใจที่ตราตรึงอยู่ในดวงใจของประสบนิกรชาวไทยตลอดไป
ระวีการแก้ววิจิตข่าวไทยรัฐทีวี รายงาน